ที่นี่จังหวัดอุทัยธานีชาวบ้านก็ไปที่วัดประดู่ยืนเหมือนกัน
เขาก็ไปกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อก็หวังว่าวันนี้จะโชคดี
แต่เขาไปทำอะไรกันบ้างรีบตามไปดูค่ะ
นี่ไงกิจกรรมแรก ต้องมาถูๆวนๆลูบๆคลำๆที่เจ้าแม่ตะเคียน
ชื่อว่าเจ้าแม่สบายทองค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่คือวัดประดู่ยืนนะคะอยู่หมู่สองอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ชาวบ้านพากันมากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนที่มีอายุกว่าร้อยปีนี่แหละค่ะ
บางคนจะเรียกเจ้าแม่สบายทองหรือบางคนก็เรียกเจ้าแม่ข้าวหอมนะคะ
ซึ่งต้นตะเคียนนี้ถูกขุดขึ้นมาจากคลองทัพสะเหลาห่างจากวัดประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วล่ะ
ขนาดความยาวนี่นะคะประมาณสักยี่สิบเมตรแปดสิบสี่เซนติเมตร
รอบต้นประมาณสองเมตรห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร
ชาวบ้านเขาเชื่อเหลือเกินว่าภายในต้นตะเคียนท่อนตะเคียนเนี่ยนะคะ

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะพบต้นตะเคียน
ชาวบ้านเขาเล่าว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝัน
มาบอกชาวบ้านว่าเจ้าแม่นี่ชื่อสบายทองนะ

อยากจะขึ้นมาจากคลองเหลือใจจะขาดเลย
เพราะว่าอยู่มานานแล้วหนาวมาก

ชาวบ้านบอกไปไปหาขุดเจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมากันดีกว่า
ชาวบ้านต่างต่างพื้นที่เนี่ย
เขารู้ข่าวเขาก็เลยมากันที่นี่มาไม่ขาดสายเลยนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าแม่ตะเคียนน่าจะให้โชคให้ลาบด้วย
แล้วจริงไหมคุณผู้ชมว่าจะได้โชคจากเจ้าแม่ตะเคียน

นี่ดูของที่เอามาเส้นไหว้ถวายดูก่อนสิ
มีทั้งน้ำแดงทั้งชุดไทยสบายนาง

ก็แสดงว่าเจ้าแม่ต้องให้โชคให้รับมาแล้วไม่น้อยทีเดียว
ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกที่หนึ่งแล้วกัน
ถ้าใครได้แวะไปอุทัยธานีนะ
จังหวัดตอนกลางของ ของประเทศไทยนะก็แวะไปค่ะก็ถือว่าเป็นที่ที่ทำให้เราได้สงบจิตสงบใจ
เข้าวัดยังไงก็ถือว่าดีแถมได้ไปทำบุญด้วยนะได้ไปขอพรด้วยก็ขอให้เป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นแล้วกันนะคะ